เขาก็จัดตามประเพณีนะคะขนบธรรมเนียมดั้งเดิม
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ที่ภาคเหนือตั้งแต่เมื่อวานก็รายงานบรรยากาศมานะคะ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามจากคุณระวีการได้เลยค่ะ

บรรยากาศบริเวณลานประตูท่าแพรเชียงใหม่นะคะ
คึกคักค่ะหลังจากที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาชมการแสดงแสงสีเสียง
บริเวณลานประตูท่าแพรกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังพบเห็นการฉีดน้ำประปรายในกลุ่มนักท่องเที่ยวให้เห็นด้วย
แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดสดอย่างด้านขวามือของดิฉันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ของลานประตูท่าแพรนะคะ
ที่กำลังมีการจัดแสดงแสงสีเสียงนะคะ
แล้วก็เป็นเวทีนะคะที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลย
ตอนนี้นะคะผู้คนก็กำลังทยอยเดินทางเข้ามา
ชมการแสดงที่เกิดขึ้นไปเมื่อช่วงเวลาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะ
นี่คือบรรยากาศสดค่ะที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ
ว่าชาวเมืองเชียงใหม่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะ
กับวันที่สองของเทศกาลสงกรานวันนี้
มานะคะบริเวณด้านประตูท่าแพรนะคะ
บริเวณด้านหน้าประตูนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะ
ว่ามีการจัดซุ้มน้ำนะคะแล้วก็มีการจัดละอองน้ำนะคะ
ละอองน้ำให้กับประชาชนซึ่งเราก็ถามเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่า มีการจัดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นการเปิด น้ำละอองน้ำตรงนี้นะคะ
ให้ประชาชนเนี่ยได้มีความชุ่มฉ่ำนะคะ
แล้วก็มีความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ
รวมไปถึงเป็นการป้องกันเรื่องของฝุ่นด้วย
จะเห็นว่านักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจบริเวณนี้พอสมควรค่ะ
โดยวันนี้นะคะเข้าสู่วันที่สองของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ สองพัน
แม้ว่าปีนี้ทางเทศบาลเชียงใหม่จะมีมาตรการงดสัตว์น้ำลงเล่นน้ำคูเมืองปะแป้งปาร์ตี้โฟมในพื้นที่สาธารณะ
ฝ่าฝืนปรับ สองพัน บาทดำเนินคดีนะคะ
แต่คุณผู้ชมก็ยังคงเห็นความคึกคักของประชาชนและนักท่องเที่ยว
ในการเดินทางมาเที่ยวงานสงกรานเชียงใหม่ที่ถือเป็นจังหวัดสำคัญของทางภาคเหนือ
ที่มีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่สนุกสนานแล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะ
ให้ความสนใจทำให้ช่วงเย็นที่ผ่านมาจากการสำรวจนะคะก็พบว่ายังคงเห็นนักท่องเที่ยว
ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนและชาวต่างชาตินะคะถือปืนฉีดน้ำฉีดน้ำใส่กันแต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นค่ะ
ซึ่งทางปลัดอำเภอนะคะ ทางปลัดอำเภอเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาตักเตือนกลุ่มนักท่องเที่ยวขอความร่วมมืองดฉีดน้ำพร้อมทั้งจัดทำใบปลิวทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะทำความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยวใหม่แล้วด้วยนะคะเบื้องต้นก็ถือปืนฉีด
เป็นพร็อพได้นะคะแต่ว่าไม่อยากให้มีการฉีดกันนะคะ ขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็บอกกับทีมข่าวค่ะว่าเข้าใจค่ะว่าทุกคนเนี่ยอยากเล่นน้ำสงกรานต์เพราะบรรยากาศความสนุกสนานของการสาดน้ำเมืองเชียงใหม่ห่างหายไปนานสามปีแล้วนะคะแต่ก็ยังอยากให้ระมัดระวังเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่พอเห็นภาพว่านักท่องเที่ยวก็ยังเล่นกันอยู่บ้างเด็กคือมองยังไงคะเข้าใจเขาไหมหรือยังไง

เที่ยวถนนคนเดินกันอย่างเนืองแน่นนะคะขณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็มีการตรวจสอบคนเข้าออกมีการวัดอุณหภูมิฉีดพ่นแอลกอฮอล์ก่อนเข้าถนนคนเดินเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด
ของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะในส่วน
ของกิจกรรมบนเวทีนะคะด้านหน้าลานประตูท่าแพ
ไลท์ของค่ำคืนนี้ก็จะมีการประกวดเทพีเทพบุตรสงกรานนะคะ
นอกจากนี้จะมีการแสดงสืบฮีตสารฮอยภูมิปัญญาลานนา
และการประกวดตีกลองปู่จาด้วยค่ะโดยการแสดงทั้งหมดนะคะ
ก็ได้เริ่มขึ้นณตั้งแต่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงณเวลานี้ค่ะ
ส่วนจุดที่ติดตั้งอุโมงน้ำนะคะการสำรวจของทีมข่าวตลอดทั้งวัน
ก็พบว่าเมื่อวานนี้หลังจากมีการถูกสั่งปิดอุโมงน้ำนะคะ
นักท่องเที่ยวก็มีการให้ความร่วมมือนะคะไม่ไปเล่นน้ำในจุดดังกล่าวแล้ว
นอกจากนี้นะคะบริเวณลานอนุสวรีสามกษัตริย์ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่ทางจังหวัดได้มีการจัดการแสดงแสงสีเสียงพื้นเมืองให้ประชาชนชาวเมืองเชียงใหม่และนักท่องเที่ยว
ได้ร่วมชมกิจกรรมในบริเวณจุดนี้อีกหนึ่งจุดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่นะคะ
บริเวณลานประตูท่าแพรค่ะแม้ว่าปีนี้นะคะ
แต่ก็จะทำให้เห็นค่ะว่าปีนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวยังคงให้ความสำคัญกับเมืองเชียงใหม่
เลือกเมืองเชียงใหม่แล้วก็มาท่องเที่ยวงานเทศกาลสงกรานต์ปี สงกรานต์ปีใหม่ที่เชียงใหม่แห่งนี้ค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณระวีการด้วยนะคะ
ก็มีชาวต่างชาติที่บางทีเขาอาจจะไม่ทราบว่าห้ามเล่นน้ำเนาะก็ถือปืนฉีดน้ำกันเข้ามาไง
ก็ถือเป็นพล็อปถ่ายรูปอย่างเดียวก็แล้วกันฉีดไม่ได้
ก็อาจจะงงหน่อยเอ๊ะทำไมปีนี้ดูไม่ค่อยคึกคัก
ก็คงจะต้องช่วยกันอธิบายต่อไปนะฮะ ใช่ค่ะ